เกิดขึ้นที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาหรือว่าถ้ำนาคา

คือกระแสกำลังมาตอนนี้
เพราะเขาบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาไม่ได้ขึ้นแล้วก็จองเอาไว้
ที่ได้ขึ้นไปในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา
และคนก็ไปโยงว่าเป็นเสาห้า

ใช่ค่ะคนขึ้นไปนับพันเลยล่ะครับ
และทีนี้ฮะตอนที่ขึ้นไปที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา
ที่อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาลเนี่ยฮะ

ปรากฏว่าค้างคากันอยู่ข้างบน
ค้างคา ค้างคาจริงนะครับ
เพราะว่าในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

นักท่องเที่ยวลงมาแจ้งนักข่าวบอกว่า
พี่คนยังติดอยู่ข้างบนอีกเป็นร้อย

กลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปต่อไปก็ถึงกว่าจะถึงนะ
ใช่ฮะแล้วทีนี้นักท่องเที่ยวก็ถ่ายคลิปนี้มาให้ดู
บอกพี่ตอนที่ขึ้นไปเป็นแบบนี้

และมีช่วงหนึ่งที่เป็นบันไดแดงคุณเป็นบันไดทางแคบ
ขึ้นลงได้แบบว่าสวนกันไม่ได้
ถ้าคนขึ้นก็ต้องรอฝั่งขึ้นขึ้นมาให้หมดก่อน
ถ้าจะลงก็ต้องรอเป็นจังหวะ

ใช่เขาบอกว่ารอตรงนี้บางทีเป็นชั่วโมงเลยนะ
แล้วก็รอไปเข้าถ้ำนาคา

ก็รอ เพราะคนเยอะจริง
และทีนี้ขาลงมันลงมาไม่ทัน
ฟ้ามันมืดซะก่อน สองสามทุ่มยังลงกันมาไม่หมดเลยนะฮะ

ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ
ผู้ว่าสนิทขาวสะอาดต้องสั่งให้หน่วยงาน
ต้องสั่งให้เจ้าหน้าที่นำกำลังพลเข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเร่งด่วนเลย
จนสามารถนำนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่บนเขาบนถ้ำนาคาเนี่ย
ลงมาข้างล่างได้ทั้งหมดเวลาตีหนึ่งคุณ

แล้วคุณกลัวนะกลัวอันตรายที่เกิดขึ้น
เพราะข้างบนมันมืดนะฮะแล้วก็ถ้าคนลงมาเอง
เบียดเสียดกันแบบนี้นี่จังหวัดเนี่ยเขาต้องช่วยกันเต็มที่เลยนะฮะ

บอกว่าเคยสั่งการไปแล้วให้กระชับกำชับกันหน่อย
เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวเรื่องของการจัดสรรเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ
เรื่องนี้นะฮะคนที่ควันอกหูเหมือนกัน
ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

สั่งการให้ประหลัดกระทรวงเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงเลย
ว่าในวันเกิดเหตุคือวันเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ย
ตกลงแล้วมีนักท่องเที่ยวติดค้างบนเขาเกือบพันคนจริงหรือไม่
หากจริงนะคุณนะขู่แบบนี้เลย
โอ้ต้องย้ายฮะ ย้ายผู้เกี่ยวข้องกันระนาวเลย ย้าย

เพราะคุณไม่ปฏิบัติตามไงคุณ

ไม่ไงรัฐมนตรีท็อปบอกว่า
ใครจะไปเที่ยวอุทยานอะไรพวกนี้
ห้าร้อยแต่วันนั้นอาจจะปล่อยเป็นพันได้ยังไง
นะครับนี่รัฐมนตรีลูกท็อปบอกว่าไม่ได้นะ

ผมเคยขึ้นไปผมต้องรีบลงเหมือนกัน

และอย่างนะบางคนนักท่องเที่ยวบางคน

เพราะลงมามันมืดมันอันตรายนะฮะ
ก็มีการฆาตโทษผู้เกี่ยวข้องไว้ด้วยนะครับ
และอย่างที่บอกไปเหตุการณ์เสาห้า

ถ้านับตามตำราโหรศาสตร์นะ
เสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

แค่เป็นวันที่ห้าเท่านั้นเอง

วันขึ้นหรือแรมห้าค่ำเดือนห้า
ส่วนวันเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เป็นแค่ขึ้นสี่ค่ำเดือนสาม

เขาบอกว่าเสาห้าจริงแล้วจะเกิดขึ้นยากมาก

คือเป็นวันแข็งมากนะใช่ฮะจริงเนี่ยต้องเป็นวันแข็งจริง

เขาบอกว่าเป็นวันที่มีพลังถ้าประกอบพิธีพุทธาพิเศษ
ประกอบเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะ
วันที่เป็นวันเสาร์ห้าจริงเนี่ย
จะทำให้วัตถุมงคลนั้นมีพุทธคุณด้านคงกระพันแค้วคลาด

แต่ว่าคนหลายคนไปนับว่าเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์คือวันเสาร์ห้านะฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่หน่วยงานต้องดูแลเต็มที่เลย

ปรากฏนักท่องเที่ยวก็ยังขึ้นภูลังกากันเยอะเหมือนกัน

ไปถ้ำนาคาไปกลับไหว้กันใช่ไหมคะ
และที่สำคัญหน่วยงานหรือว่าคนในพื้นที่เนี่ย

คือมีแอปไว้แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ
ลงมาไม่ได้ดึกเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เกิดอะไรขึ้นแล้วโอ้โห จะดูไม่จืด กันล่ะ เป็นเรื่องอื่นไปอีก
นี่แล้วมีรายงานเรื่องหนึ่งที่อาจจะดูไม่จืดเหมือนกัน

ขึ้นไปประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย คน อ่า
ทุกสัปดาห์เลยจะมีหน่วยงานราชการทั้งในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง

เกินจำนวนแล้วเจ็ดร้อยนี่ไม่ใช่แล้วนะคะ